ข่าวนี้ก็พูดไม่ตรงกันแต่ฟังฝั่งผัวก่อน
ผัวเนี่ยนะครับบุกไปทำร้ายเมียที่บอกว่าเมียเนี่ยบอกเลิกนะ
โดยมีพี่เมียน่ะมาห้ามนะครับพอมาห้ามปั๊บเนี่ยหันปืนไปยิงเลยครับ
คุณผู้ชมพี่เมียนี่อาการสาหัสเอากลางดึกเมื่อคืนครับตำรวจนะครับ
นี่เข็นไปแล้วเข็นไปแล้วตำรวจได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ
จังหวัดหนองคายครับบอกมีคนยิงกันนะแล้วไปรักษาตัว
หลังจากรับแจ้งก็นำกำลังนะครับเข้าไปตรวจสอบ
ทราบชื่อคนถูกยิงคือนายวิรัติอายุห้าสิบหกปีนะครับ
ซึ่งญาติของคนเจ็บนะครับเอาปืนมาด้วยปืนที่นะครับนายวิรัตินะฮะใช้ยิงนายวิรัติเนี่ยนะครับ
เอามาด้วยเป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสองตำรวจก็เก็บไว้
เป็นหลักฐานก่อนสอบถามนางสาวหนึ่งอายุสี่สิบน้องสาวของคนเจ็บ
เล่าบอกว่าคนก่อเหตุน่ะนะสามีฉันเองคือนายเจษฎาพร
หรือว่าปาล์มผู้ก่อเหตุอายุยี่สิบแปดส่วนสาเหตุเนี่ยเกิดจากในปาล์มเนี่ย
เข้าใจว่าพี่ชายของเธอบอกให้เธอเลิกคบกับนายปาล์ม
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับพี่ชายเลยคือฉันเนี่ยแยกกันอยู่กับในปามอยู่แล้ว
มาสักระยะหนึ่งแล้ววันนี้ก็ทะเลาะกันแล้วตัดสินใจจะจะเลิกให้เด็ดขาดในวันนี้
เนื่องจากในปั๊มเนี่ยขี้หึงอารมณ์ร้อนโมโหรุนแรงนะครับจะไม่ทนอยู่ด้วยแล้ว
เธอตั้งใจนะครับบอกญาติพี่น้องว่าจะเลิกกับนายปาล์ม
แต่พอในปามตามมาหาเธอถึงบ้านพี่ชายยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนสองนัด
จากนั้นนะครับก็นะฮะตรงนะครับตรงเข้ามาทำร้ายเธอนะครับ
นี่แหละครับพอพี่ชายเห็นก็เลยพยายามจะเข้ามาห้าม
คราวนี้ในปามหันปากกระบอกปืนใส่พี่ชายเลยแล้วยิงหลายนัด
กระสุนถูกพี่ชายเนี่ยนัดหนึ่งยิงเสร็จก็โยนปืนทิ้งแล้วหนีไปครับ
นี่แหละครับต่อมาตำรวจนะครับไปติดตามจับกลุ่มตัวในปามได้
นะครับในปามเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่เท้าซ้าย
เนื่องจากเหยียบเศษแก้วนะครับแล้วก็ระหว่างนำตัวออกจากห้องขัง
จะไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยผู้สื่อข่าวก็เข้าไปถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ฟังในปามบ้างนะในปามบอกว่าโอ้เมื่อวานเขาก็ถูกทำร้ายนะ
อีกฝ่ายเนี่ยคว่างขวดแก้วใส่เนี่ยแตกกระจายหมดเลยส่วนสาเหตุที่ไปหานางสาวหนึ่ง
อันนี้นี่ตรงนี้แหละที่ที่พูดไม่ตรงกันนะครับคือบอกว่าเมียน่ะโทรมาหา
บอกว่าคิดถึงมาหาหน่อยนะครับยืนยันว่ายังไม่ได้เลิกกัน
แล้วยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตามปกติลองฟังในปามหน่อยฮะ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
แล้วเดี๋ยวจะสรุปสำนวนส่วนนายวิรัตินะครับที่ถูกยิงนะครับ
โอ้โหเข้าใต้ราวนมด้านซ้ายคุณผู้ชม คือหมอบอกญาติบอกว่ากระสุนมันฝังใน อืมค่ะ
แล้วไปอยู่ใกล้กับหัวใจแต่ไม่น่าเป็นห่วง